เพจเรารักแปดริ้วค่ะได้เปิดเผยวินาทีชีวิต
ขณะที่รถเครนถูกไฟฟ้าช็อต
ขณะที่กำลังช่วยที่จะยกรถหกล้อที่ตกอยู่ข้างทางขึ้นมานะคะ
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนค่ะ
ได้ตังค์ไหม

คือไฟช็อตเป็น ไฟฟ้าแรงสูง ค่ะ
เราได้ภาพนี้จากคลิปเพจเรารักแปดริ้วนะคะ
เมื่อเวลาสิบนาฬิกาเศษของเมื่อวานนี้
เป็นนาทีที่ไฟฟ้าแรงสูง
รถเครนขณะที่กำลังเข้าไปเก็บกู้ซากรถหกล้อที่ประสบอุบัติเหตุตกข้างทาง
ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ ฉะเชิงเทราพนมสารคาม
่งหน้าพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้าเจ้าหน้าที่ใช้เครนขนาดใหญ่
ไปยกตู้สินค้าที่มีน้ำหนักมากแต่เนื่องจากจุดนี้นะคะ
อยู่ใต้แนวสายไฟแรงสูงพอดี คนก็ทักแล้วนะ
บอกว่าระวังนะอาจจะอันตรายนะตรงนี้เสาไฟแรงสูงนะ
แต่คนขับรถเครนก็บอกไม่เป็นไรเดินหน้ายกรถต่อ
เตือนไปไม่กี่นาทีเองคุณผู้ชมก็เกิดเหตุการณ์จริง
ไฟช็อตจริงเพราะว่าสลิงเนี่ยไปโดนกับสายไฟแรงสูง
ครั้งแรกคนขับรถเครนพยายามจะยืดแขนบูมขึ้นไป
แต่ก็ไปเกี่ยวสายไฟอย่างจังอีกก็เลยช็อตเป็นครั้งที่สองอีก
ทำให้มีผู้บาดเจ็บไปสามคน หนึ่งในนั้นก็แน่นอนคนขับรถเครนนะคะ
ยังดีนะคะที่ยังพอมีสติคนขับเนี่ย
ก็บังคับเครนที่ทับคนเจ็บขึ้นมาได้ก่อนที่จะช่วยกันนำร่างส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ